จะว่าอย่าให้คลาดสายตา
เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่รู้จะป้องกันยังไง
พี่กับน้องเล่นกันครับคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่อเชื่อหมดใจเลยว่า
พี่ไม่ได้ตั้งใจให้น้องเจ็บหรอกไปดูเหตุการณ์ฮะ
เด็ก

วิ่งเล่นกันอยู่เด็กสองคนอยู่นอกประตูรั้ว

ส่วนน้องผู้ชายตัวน้อยอยู่ในรั้วบ้าน
จังหวะหนึ่งเด็กผู้หญิงเสื้อสีขาวครับ

เกิดเหตุป้าของน้องนะนำคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับข้อความบอกว่าระวังมาตลอดพอเผลอเท่านั้นเจ็บจนได้
สงสารหลานมากคนน้องก็เจ็บคนพี่ก็ตกใจ

ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้บอกว่าขอให้น้องหายเร็วนะพี่สาว
คงไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจหรอกครับนะครับ
แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยอย่าดุและคอยตักเตือน
ผมอยากจะบอกตรงนี้นิดนึง หลังจากถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับครอบครัวใครนะลูกสองคนแบบนี้นะ พอมากอดน้อง อืม